แคมเปญที่สุดจากใจที่หนึ่งการให้บริการ
เปิดแคมเปญที่สุดจากใจที่หนึ่งการให้บริการ
ซึ่งจะนำเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาเป็นเครื่องมือในการบริการลูกค้า
กลยุทธ์ในการที่จะแข่งขันกับ คู่แข่งนะคะ

เราเลือกสรรแอปพลิเคชันต่างต่างมากมาย
มีแอปพลิเคชันใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ
มีคุณภาพค่ะรวมทั้ง partner ของเราด้วยค่ะ
และหลากหลายที่สุดกับสิทธิประโยชน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
เพื่อให้ครอบคลุมทุกความต้องการและทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้า